เรากำลังจะถือพานตัวนี้ออกไปนอกห้อง อืม

ตกลงมาเกาะที่ที่ที่เท้าเลยนะครับ ครับ
เราได้ยินเสียงประตูห้องพระ
ที่เราเก็บมาสั่นตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
ตอนแรกเรานึกว่าแบบเราอาจจะลืมปิดหน้าต่างในห้องหรือเปล่า
หรือว่าลมมันตีเข้ามาแล้วมันทำให้ประ

แต่ปรากฏว่าพอเราเราก็ ผลักประตูเข้าไปแล้วเปิดไป อืม
ของอาถรรพ์ทั้งหมดที่เก็บไว้ในห้อง

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี
ทางโซเชียลไปพร้อมกัน
ทาง YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับ
และก่อนที่จะไปพบเนื้อหาในรายการของเราในค่ำคืนวันนี้

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนสั่นประสาท

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และสำหรับแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าจะเข้ากับบรรยากาศ
ณยังสถานที่ที่เราถ่ายทำกันอยู่ณตอนนี้ครับ
เป็นการรวบรวมศิลปะแนวผี
ซึ่งประหนึ่งว่าเหมือนเป็นของสะสม
เช่นเดียวกันกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
เขามีของสะสมที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั้นพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
เพราะว่าเขาคนนี้ชอบสะสมของอาถรรพ์
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญมานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
อย่างที่บอกนะครับว่าเขาคนนี้เนี่ยมีซีรีส์เรื่องราวเป็นของตัวเอง

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์
ผมคงไม่ต้องถามคุณตะแล้วนะครับว่า

ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของผีของสางเนี่ยมีความเชื่อให้เต็มกราฟร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์

ครับ พี่ม่านแก้ว

ม่านแก้วเป็นหุ่นกระบอก
แล้วก็มีเรื่องผ้าห่อศพ
มีเรื่องเกี่ยวกับตะคงตะเคียนอะไรต่าง

วันนี้คุณตะมีเรื่องมาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุ
แล้วคุณตะส่งรูปเป็นรูปขวดมา
แล้วข้างหลังเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหนังสือเก่า
ผมก็เลยถามคุณตาว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังคืออะไร
วันนี้คือที่เราจะคุยกันคือเรื่องนั้นป่ะ
ใช่ครับเรื่องของตำรา
ตำราครู โหน่าสนใจครับเรื่องนี้ ครับ

ก็เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนนะครับ

ที่มีอยู่ เกือบห้าสิบชิ้น

เหลือแค่สิบห้าชิ้น

ก็คือเริ่มต้นนะครับ

ผมเป็นคนเก็บของเก่าเก็บพระเครื่องเก็บเครื่องรางของขลังเนี่ยครับ
แล้วพอดีเนี่ยพอผมได้ย้ายมาอยู่อัมพวา
ครับ เราก็เหมือนชอบเรื่องของเอ่อวัฒนธรรมศิลปะของทางอัมพวาอย่างเงี้ยครับ
พอเราได้ มาอยู่ตรงนี้แล้ว
เราก็เลยเหมือนคุยกับเพื่อนเราที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ว่าเราเราน่าจะหาของที่มันเป็นสิ่งที่แสดงถึงภูมิปัญญา
แล้วก็คุณค่าของของที่นี่ดีกว่า
คือหันมาเก็บของที่มันบ่งบอกถึงความเป็นอัมพวา
เราก็เลยได้ไปคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่ง
อาจารย์เขาบอกว่าอย่างครูบาอาจารย์สมัยก่อน
พวกทางศิลปะวัฒนธรรมเหล่านี้เขาก็นิยมที่จะสืบต่อกันมือต่อมือ ครับ
แต่ก็มีบ้างบางครูบาอาจารย์ที่ท่านบันทึกไว้
เราก็เลยอยากรู้ว่าอ้าวแล้วอย่างนี้การบันทึกของท่านเนี่ยเป็นยังไง
ก็เลยไปหาข้อมูลว่าอ๋อ ท่านเนี่ยมักบันทึกไว้ในสมุด โบราณชนิดหนึ่ง

สมุดข่อย ใช่ครับสมุดโบราณชนิดที่เรียกว่าสมุดข่อย ครับ
เราก็เลยเริ่มหาข้อมูล
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าสมุดข่อยเป็นยังไง อืม
แล้วก็ ลักษณะหรือว่าการหาเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนครับ
เราก็พยายามค้นหาข้อมูลมาเรื่อยๆจนได้รู้ว่าสมุดเหล่านี้
มักจะอยู่ในบ้านของครูบาอาจารย์เก่าๆ
บ้านหมอยาเก่าหรือตามวัดเก่าๆ
ที่มีการมีครูบาอาจารย์แล้วก็สืบทอดกันมา ครับ
เราก็เลยเริ่มที่จะสะสม
ครั้งแรก แรก ๆ ที่เราได้มาเราก็อาศัยซื้อตามเว็บไซต์บ้าง
ซื้อตาม อินเทอร์เน็ตบ้าง
หมายถึงว่าตามหาซื้อสมุดข่อยเนี่ย

แต่ว่าเนื่องด้วยแบบการซื้อมาของเราจากอินเทอร์เน็ต
มันเป็นการแค่หาความรู้เฉยๆว่าลักษณะมันเป็นยังไงความ เก่าของมัน เนี้ยเป็นยังไงเ พื่อที่จะดูว่าดูอายุดูยุคสมัยครับ อืม อืม อืมอืม
หลักของเราก็คือการเก็บสมุดข่อยของที่นี่ที่อัมพวา
เฉพาะเจาะจงเลยว่าต้องเป็นของอำภาวาเท่านั้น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
จนวันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ทราบข่าวจากคนที่ช่วยเราหาของ
ว่าแบบมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็นบ้านเก่าอยู่ในสวนนะครับ
เขาต้องการใช้เงินเขาก็เลยอยากจะขายสมุดข่อยของบ้านเขา ครับ
ซึ่งบ้านเขาเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์โบราณที่เป็นครูสักยันต์
เป็นครูที่เกี่ยวกับหมอยาเนี่ย เราก็สนใจแล้วก็เลยบอกว่า อ่า
งั้นเดี๋ยวเราว่างแล้วเดี๋ยวนัดกันแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
จนวันหนึ่งเนี่ยเราได้นัดวันกันเรียบร้อย
เราเข้าไปดูปรากฏว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ในสวนลึกเลย
ติดกับ แม่น้ำแม่กลอง แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นเหมือนติดวัดอะครับ
แล้วก็จะมีเจดีตั้งอยู่เลยบ้านไปหน่อย
ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านเก่าๆเหมือนแบบ จริงๆแล้วดูครั้งแรกที่เราเข้าไปถึงเนี่ย
เรียกว่าแบบเหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่แล้วอะครับพี่
เหมือนจะล้างอย่างเงี้ย ใช่คล้ายคล้ายว่ามันจะล้างแต่ว่า มัน
แต่พอเข้าไปถึงเห็นตัวบ้านแล้วเนี่ยปรากฏว่าเออมันก็ยังเหมือนเหมือนดูมีคนอยู่
แต่ว่าด้วยความโทรมความเก่าของตัวบ้านนะครับ
ก็วันนั้นเนี่ยพอเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันได้เข้าบ้าน
เราก็ก้าวก้าวเดินไปตามตาม พี่ที่พาไปนะครับ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเจอกับ ลูกของเจ้าเจ้าของบ้านเจ้าของ บ้านเดิม อืม
เขาก็บอกว่าตำราอยู่ด้านบนบนบ้าน อ่าเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปดู อืม
เราก็เดินตามเขาขึ้นไปครับยังไม่ทันก้าวเข้าประตูบ้านนะครับ
ปรากฏว่าคนที่ไปกับผมอะครับล้มลงไปเลยครับดังปึ้ง
ล้ม ล้มทั้ง ยืนอย่างนี้เลยเห รอ เฮ้ย ล้ม ล้ม ล้มทั้งยืนเลยครับ ล้มลงไปทั้งปึ้ง
ผมก็หันกลับไปก็เหมือนตกผมก็ตกใจครับว่าอยู่ดีเป็นอะไร
เพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นไม้ครับเวลาล้มเสียงดังมาก
ผมก็หันกลับไปแล้วก็ เดินเข้าไปประคองเขาครับ
ปรากฏว่าเขาลุกขึ้นมาลืมตาโพงแล้วจับข้อมือผมไว้อย่างเงี้ยครับ อ่า
แล้วก็สั่นนะครับพี่แล้วก็จ้องหน้าผมเขม่งเลยครับ
เราก็ไม่รู้ทำไงเราก็ตะโกนเรียกพี่ที่เขาเดินนำไป
บอกพี่เดี๋ยวก่อนไม่รู้เขาเป็นอะไร ตอนแรกก็เข้าใจว่าเออเขาอาจจะแบบเป็นโรคหรือป่วยอะไรเงี้ยครับ ครับ
ปรากฏว่าไม่ใช่ครับเหมือนกับพอเขาเกรงมองจ้องหน้าผมเหมือนเหมือนโกรธผมนานมานานมากเลยพี่
แล้วเขาก็สลบไป เป็นแบบนี้ครับ
เนื่องจากเป็นคนที่เก็บของเก่ามานานแล้วเห็นเหตุการณ์แบบนี้
เราก็เลยว่าเออวันนี้ไม่โอเคละเราบอกเขาว่าเอองั้นเดี๋ยวพี่วันหลังผมมาดูดีกว่า
วันนี้ผมกลับก่อนผมพาพี่เขาไปไปก่อน
วันนั้นเท่ากับว่าไปยังไม่เห็น แต่มี เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน ยัง ไม่เห็น ใช่ครั
ใช่ครับใช่ครับเราก็รีบเหมือนทำให้เขารู้สึกตัวครับก็สั่นตัวเขา
แต่พอแบบพอสั่นตัวเขาเนี่ยก็เหมือนเขาก็ยังเกร็งอยู่ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะครับ อืม
พี่เขาก็เลยเหมือนเอาผ้าเอาผ้าชุบน้ำเย็นๆมาเช็ดเช็ดก็ยังไม่รู้สึก
แล้วอยู่ดีเขาก็เหมือนกระตุกไปอีกทีนึงแล้วก็สลบไปเลยครับ
พี่ก็เลยหาพวกยาดมอะไรมาให้ให้เขาดมเสร็จแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา
เราก็ถามเขาว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าตอนที่เดินตามหลังผมมา
ข้างหน้าชนหน้าเขาอะแล้วเขาก็เหมือนตัวเย็นหน้าเย็นแล้วก็ สลบไปเลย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
แล้วตอนที่เขาเกรงตัวลืมตาเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่เข้าไปเพื่อที่จะเอาตำราเล่มนี้
ยังไม่เห็นสมุดข่อยเลยนะ แต่ มีเรื่องซะก่อน ยังไม่ได้เห็น เลย
ใช่ครับก็หลังจากวันนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไปต่อนะครับ
แล้วก็ จนพี่เขาเนี่ย โทรมาอีกครั้งหนึ่งพี่เจ้าของบ้านที่คนที่จะขาย
ครับพอดีเขาร้อนเงินเขาจะต้องใช้เงินเขาก็โทรมาบอกว่า
พี่งั้นพี่ไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวผมอะเอาสมุดไปให้
ก็นัดกันข้างนอกว่างั้นเดี๋ยวเราเจอกันตรงตอนนั้นนัดที่วัดนะครับ
ว่าเออเดี๋ยวไปเจอกันตรงลานวัดละกันเดี๋ยวผมไปจอดรอ
ติดต่อก็ไม่ได้ก็เลยแบบสงสัยว่าเป็นอะไร
ผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนคนที่พาผมเข้าไปครับ
เขาบอกอ๋อพอดีเขาเกิดอุบัติเหตุ เขาตำรามาแล้วครับ

ไม่รู้ว่าหักหลบอะไรแล้วก็ชนเข้าข้างทางก็เลยเข้าโรงพยาบาล มัน
มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างที่

ครับนี่คือครั้งที่สองแต่ก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ไม่ละความพยายามพี่เขาก็
ทั้งทั้งเขาและเราด้วยนะ เราก็อยาก ได้ เออ เออ เรา เราเราก็อยาก ได้เพราะ ว่ามัน
มันเป็นของที่นี่ ใช่ไหมพี่ เราก็เห็นว่าเออ ถ้าเป็นผมนะโอ้ถ้าเจออย่างเงี้ยสอง
สองครั้งอะผมไม่เอาแล้ว ผมกลัวจะมีครั้งที่สาม
ก็เลยแบบตอนนั้นก็ยังก็ห่างกันไปแล้วผมผมก็ไม่ได้ติดต่อเขานะอืม
เขาก็ไม่ได้โทรมาบอก จนแบบมีอยู่คืนนึง
ผมฝันว่ามีคนโบราณนะครับใส่ผ้าขาวม้า ครับ
แล้วก็เป็นกางเกงดำนะครับกางเกงสีดำดำ อืม
ดูมีอายุเลยแล้วก็ศักยันต์เต็มตัวเดินมาหาผม
แล้วก็เข้ามาแตะบ่า อยู่อย่างเงี้ยครับ อืม
แล้วก็ มองหน้า แล้วก็เดินไป
ซึ่งจริงๆผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี

สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็น เป็นนิมิตหมายที่ดี ความรู้สึกอืม
ว่าเหมือนท่านจะมาบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม

เราอาจจะฝันไปเองคิดไปเองหรือเปล่านะครับ
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเจ้าของตำราเนี่ยโทรมา
ผมก็เลยบอกเขาว่าพี่เดี๋ยวถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวผมไปรับเองดีกว่าพี่ไม่ต้องมาแล้ว

รอบนี้ผมก็เลยโทรไปหาครูบาอาจารย์ที่ผมนับถือ
ว่าเออเราจะไปรับตำราเล่มนี้
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดสองครั้งแล้วเป็นแบบนี้เราทำยังไง
ท่านก็เลยบอกว่าให้จัดพานดอกไม้แล้วก็ผ้าขาวไป
ไปรับเราก็จัดพานบายสีผ้าขาวที่จะไปรับตำรา
ก็รอบนี้เราไปคนเดียว

เราไปถึงบ้านเขาเนี่ย ปรากฏว่าตอนนั้นก็ประมาณห้าโมงแล้วนะครับ
พอเรียกว่ายังไม่ทันก้าวเข้าบ้านเหมือนเดิมเลยครับ
แล้วก็มีฟ้าผ่าเลยครับวันนั้นพี่
ฟ้าผ่าเปรี้ยงเลยครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนั้นมากเปรี้ยง
ยังยังยังไม่กลับ ยังไม่กลับอีก ยังไม่ ยังไม่กลับ
คือเราเตรียมเราเตรียมมาแล้วครับว่ายังไงยังไงวันนี้
คือเรากะจะมารับแบบถูกต้องแล้ว
รับท่านมา อืม ใช่ครับ วันนั้นเราก็ ก็ เดินเข้าไป ครับพี่ก็ก็นำเข้าไปเหมือนเดิมอืม
ปรากฏว่าพอตอนก้าวเข้าไปก็ตอนนั้นยังยังไม่ยังไม่ถึงประตูเลย
ประตูที่มันเปิดอยู่ข้างหนึ่งมันจะเป็นประตูบานแบบโบราณเป็นบานเสียมโบราณ อืมอืม
มันจะเปิดอยู่บานหนึ่ง พอกำลังจะถึงประตู
ประตูบานเสียมันพับเก็บ ปึ้ง ไม่มีลมนะครับ พี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่มีลม ต่อหน้าต่อตาจริงต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยเหรอ
พี่คือประตูไม้ที่แบบแล้วประตูบานเซียเป็นประตูไม้ คือมันจะพับได้มันต้องมีแรงผลักจากคนนะ
จากข้างหลัง มันถึงจะพับลงมาใช่ไหมพี่แต่เนี่ยคือมันอยู่อย่างเงี้ยครับ เออ
แล้วพอกำลังจะเดินไปถึงประตูปึ้ง แต่เขาอะเดินเข้าไปแล้วแต่ผมอะเข้าไม่ได้
คือผมอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยคือตกใจตกใจพี่แจ๊คตกใจจริงๆว่าแบบ หรือว่าเรา เขาจะไม่ให้เราไปจริงๆ
ผมคิดอย่างนี้นะครับ ก็ได้แต่นึกในใจว่าวันนี้เราตั้งใจมารับครูบาอาจารย์ไป อืม
เพราะว่าเราอยากจะอยากจะอนุรักษ์ไว้อยากจะเก็บรักษาไว้เพื่อให้มันยังอยู่ในอัมพวา
ไม่อยากให้มันออกไปไหน เพราะเรารู้ว่าถ้าถ้าเราไม่ซื้อไว้เนี่ยเขาก็ต้องขายคนอื่นเหมือนกัน อืม
อืมเพราะว่าเจ้าของบ้านคือเขาตั้งใจแล้วว่าเขาขายแน่นอน ใช่
พี่ก็เหมือนเดินย้อนมาเปิดประตูผมก็สวนเข้าไปนะครับ
พอเข้าไปเนี่ยมันเป็นเรือนมันเป็นเรือนไม้โบราณแหละครับพอไปปุ๊บมันจะมีห้องพระอยู่เป็นเรือนกลาง
พอเราก้าวเข้าห้องพระครับ ในห้องพระเนี่ยปิดหน้าต่างพี่แต่ฝุ่นในห้องพระมันหมุนเนี่ยครับ จริงๆครับ อืม
แล้วก็มีดที่ตั้งอยู่บนหิ้งคือเขาจะมีตำราตั้งอยู่ตั้งหนึ่ง แล้วก็มีมีดอยู่ข้างบน ครับ
มีดเล่มนั้นตกลงมาปึ้งที่พื้นนะครับ ยังยังไปต่ออีก
วันนั้นนี่ผมถือว่ามันระทึกคือมันไม่ใช่ผีนะพี่แต่มัน มันคือเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้ ผมว่ามันน่ากลัวกว่าผี
ที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในในในตอนนั้นในเวลานั้น เราก็เราก็รีบรีบดูตอนนั้นพี่ก็บอกว่าเออพี่ก็ยก
ตำราชุดนั้นอะชุดชุดที่มันเป็นชุดใหญ่มันจะมีชุดใหญ่ แล้วก็มีตำราเดี่ยวๆอยู่เล่มนึงอยู่บนหิ้งผมเห็นแล้วก็คือตำราที่ห่อผ้าขาว ครับ อืม

ครับ ก็เขาก็ยก เขาก็ให้เราซื้อหมดนะครับให้เหมาหมดแล้วก็ก็เหมา
แล้วก็พี่ก็ยกตำราปึกนั้นออกให้ก่อน
ผมก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวตำราเล่มนี้พี่ขายด้วยไหมเขาบอกขายทั้งหมดแหละ

พอ ผมจะหยิบตำราเล่มนี้มันอยู่บนหิ้ง

สะพานไม่มีครับสั่นเหมือนโทรศัพท์เข้า ครับ อืม
ผมก็ ตอนแรกก็ไม่กล้านะครับไม่กล้าจับเพราะว่าอยู่ดีๆมัน มันสั่นเองได้เหมือนแบบ
เหมือนมีอะไรอยู่ในนั้นนะครับ อ่า
เราก็ถอยมานิดนึงแล้วทำใจแป๊บนึงครับ
แล้วก็เอาพานที่เราถือมาวาง แล้วก็บอกครูบาอาจารย์ ครับ อืม
ว่าวันนี้เรามาเชิญท่านไป ให้ท่านไปกับเราอืม
เราก็ด้วยความอยากดูก่อนว่าเป็นยังไง
แล้วก็แกะผ้าขาวออก แล้วก็ดู
ปรากฏว่า พอเราจับตำรา ตำราที่มันเป็นกระดาษธรรมดา
แต่มันร้อนเหมือนเราจับหม้อต้มน้ำร้อนอะ จับไม่ได้
เป็นของที่ผมจริงๆตอนนั้นนะผมซื้อตำรามาหลายอันนะครับ

แต่ตำราเล่มนี้เป็นตำราที่ พอ เราจับปุ๊บมันร้อน
เราก็เหมือนพังะปล่อยปล่อยเลยครับ ปล่อย ทีนี้ อ่า อ่า อ่า
แล้วเราก็ เอายังไงคิดในใจว่า จะเอาไปไหม อืม
ก็เลยแบบ อีกครั้งหนึ่งนะถ้าเราถ้าถ้าถ้าท่านให้เราคงเอาไปได้อย่างเงี้ย

เราก็ไม่ไม่เปิดเราไม่เปิดเลยนะเราก็จับผ้าขาว ครับ
ก็ห่อไว้เหมือนเดิมแล้วก็ตำราสายพานที่เราถือมา
พอเรากำลังจะถือพานตัวนี้ออกไปนอกห้อง
ตุ๊กแกจากข้างบนประตูครับตกลงมาที่ขา
เท่าตัวเล็กกว่าแขนนิดนึงอะ พี่ ตกลงมาเกาะที่ที่ที่เท้าเลยนะครับ ครับ เออ เออครับ
ตอนนั้นเท้าเปล่าเท้า เปล่าเลยพี่ผม ช็อก ช็อก จะปล่อยตำรา เลยอะครับพี่เออ เออ
ตอนนั้นแบบ มันตกใจครับแล้วแบบพอแหงนขึ้นไปมันมีอีกตัวหนึ่งที่แบบ ร้องอยู่ข้างบนนะครับ ครับ ครับอ่า อ่า
เราก็รีบเหมือนสะบัดตกใจเสร็จเราก็สะบัดเลย
เป็น reflex คนนะครับสะบัด เลย มันก็กระเด็นออกไป อ่า อื
เราก็รีบเดินออกไปครับเดินออกไปข้างนอก
พอเราจะก้าวลงบันไดที่ที่ขึ้นบ้านมาบันไดขั้นแรกหักเลยครับพี่หัก เฮ้ย
พี่เจ้าของบ้านเขาเลยรีบมาประคองผ่านตำราเราอะเราบอกให้เราค่อยก้าวก้าวข้ามเดินไป อืม
เหมือนไม่อยากออกจากบ้านหลังนี้มาก
ใช่ครับ คือผมก็เลยลงมาถึงข้างล่างแล้วเราก็ลองถามเจ้าของครับว่า มีอะไรหรือเปล่าตำราเล่ม นี้ เอออืม อืม
เขาก็บอกเราว่าจริงๆอะพ่อเขาอะสั่งไว้ว่า ปู่บอกว่าตำราเล่มนี้มันสืบทอดกัน ในในตระกูลนะในบ้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำราเล่มนี้ถ้าไม่ใช่ลูกหลานหรือว่าไม่ใช่คนที่สืบ

ชาเดียวกันมาไม่ใช่ครูบาอาจารย์เดียวกันเนี่ยไม่ให้ใคร ไม่ให้เอาออกไป
พอผมก็ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าอืมแต่ก็ก็สบายใจส่วนหนึ่งว่าเออท่านก็มากับเราแล้วแหละคงไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้แล้วนะครับผม
ยังคิดในแง่ดีอีกเหรอ ถึงขนาดเดินลงมาบันไดหักแล้วนะครับ
ครับเราก็ คือด้วยความอยากได้ด้วยแหละครับ ส่วนหนึ่งว่า เออมันมันน่าจะเป็นตำราสำคัญ เออเออเออ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราคงไม่ได้ไม่ไม่เจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้มาครับครับ
เราก็ตำราใส่รถ พอเอาตำราใส่รถปุ๊บ พี่คน เจ้าของบ้านนะครับ ลงไปชักเลยครับพี่
เฮ้ย ชักน้ำลายฟูมปาก ครับ เฮ้ย ชักเลยเหรอ?
ครับผมก็ต้องรีบเอาขึ้นรถพาไปโรงพยาบาลเลยครับ ครับตำราก็ยังอยู่ในรถนะครับ อ๋อ
พี่ก็เหมือนตอนนั้นมันชุลมุนแล้วก็แบบมีคุณตาคนหนึ่งแกก็เหมือนเหมือนไปด้วย
นั่งกระบะไปด้วยผมก็ไม่รู้ว่าใครนะนั่งไปด้วยก็พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
เขาก็ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อน ก็ อืม
พอเคลียร์อะไรเขาเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาเขาบอกเขากลับได้เดี๋ยวเขาครับ
ก็ออกมาปุ๊บคุณตาที่มากับเราก็หายไปไหนแล้วไม่ทราบ
ก็คิดว่าเอออาจจะเข้าไปรออาจจะเป็นญาติกัน เราก็ สตาร์ทรถ ไม่ติด อืม
ไม่ติด สตาร์ทอยู่สามสี่ครั้งอะพี่ไม่ติด
เราก็โทรหาตอนนั้นเพื่อนเราอยู่อัมพวาอยู่แล้วเราก็มีเพื่อนทำพวกแบตเตอรี่
เราก็โทรหาร้านแบตบอกพี่ดูแบตให้ผมหน่อยคิดว่าน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่
เขาก็วิ่งมาให้เรามาดูแบตตอนนั้นจอดอยู่หน้าโรงพยาบาลครับ
ก็มาดูก็เช็คแบตมันก็ปกติไม่เป็นอะไร อืม
คืนละ ไม่ได้ ละ อืม ใช่

เอาไปคืน ผมก็เลยใส่รถเพื่อนผม เออ
ก็ตอนนั้นก็ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะแวะที่บ้านมันก่อน

ทำไมไม่ให้คุณตาเขาลงมารอในบ้านก่อน

ขึ้นมาตอนไหนเขาบอกอ้าวก็คนที่มากับกระบะหลังรถผมไง

ขึ้นมาคนเดียว
คุณตาก็ญาติญาติกับพี่คนนั้นเขาไปด้วยกันหรือเปล่า

หันไปมองมันอะมันก็มองชี้ไปบอก

เพราะว่ามันมันอุตส่าห์มา มา เออ

แวะไปคืนที่บ้านก่อน พอ
ไปถึงบ้านปุ๊บเราก็ บ้านมันยังปิดอยู่

เขาก็เหมือนมีไฟดวงหนึ่งอะ

เราก็เดินเดินมันจะเป็นตัวบ้านข้างหน้า

ไม่รู้ว่าคนเดียวกับที่เพื่อนผมบอกหรือเปล่า

เราก็เหมือนเดินไปบอกคุณตาครับผมเอาของมาคืนครับ อืม

พอเขาหลบหน้าต่างไปครับ
รูปมรณะชาตะอยู่บนหิ้ง อ่า

เราก็ย้ายย้ายตำรามาไว้ในรถตัวเองครับ

มันก็บอกว่าเฮ้ย ตอนแรกเห็นมันเหมือนไม่ติดแล้วทำไมอยู่ดีมันติดอะไรเงี้ย

แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านขับรถกลับบ้าน ครับ
พอเอาตำรามาถึงในบ้านครับ

ก็ปกติที่มันชอบวิ่งวิ่งวนรถผม อืม
รอบนี้มันเห่า

เหมือนมองไปหน้าบ้านแล้วเห่าเห่ารถ
เป็นพอผมลงมามันก็เหมือนยังเห่าอะครับ

มันเดินเข้ามาอ้อมข้างหน้าแล้วมันก็เห่าใส่ ครับ
เราก็เลยรีบขับรถไปที่ตรงที่จอดรถ
แล้วก็เอาตำราออกมาจากรถ
พอเอาออกมาจากรถเข้าโรงจอดรถ
ใช่ไหมครับ จิ้งจกตกใส่ตำรา สองตัว เออ
สองหรือสามตัวเนี่ยพี่ตกลงมาเลย
ซึ่งมันแปลกคือปกติถ้าจิ้งจกจะตกอะ
มันตกไม่ตัวหนึ่งก็อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับรอบ
ตกสองตัวตกลงมาสองตัวบนพานนี้เลยครับ

แล้วจิ้งจกก็ตกลงมาอีกสองตัว
เหมือนเหมือนว่าตำราผ่านไปที่ไหนอะ
เราก็รีบเอาขึ้นไปบนห้องพระเลย
แล้วก็เอาไว้ตั้งบนที่เราเตรียมไว้
กว่าจะเอาเข้าบ้านได้นี่ต้องบอกว่า

นี่แค่เพิ่งเอาเข้าบ้าน
ยังไม่รวมถึงเหตุการณ์ต่อจากนี้
ที่มันจะเกิดขึ้นของอาถรรพ์ห้าสิบอย่างที่บอกว่าเหลือสิบห้าอย่าง น่าจะมา ครับ
เสร็จแล้ว คืนนั้นนะครับเราก็ ปกติเวลาผมเอา ครูบาอาจารย์เข้าบ้านเนี่ย
ผมก็จะไหว้ครูบาอาจารย์ บอกครูบาอาจารย์ก่อนอืม
เพราะว่าในบ้านเราก็จะมีครูบาอาจารย์เราอยู่ด้วย ครับ
เราก็จะบอกกล่าว พอวันนั้นเราสวดมนต์เสร็จบอกกล่าวท่านเสร็จก็
แล้วก็ปิดประตูพอตกดึก
เราได้ยินเสียงประตูห้องพระที่เราเก็บตำราสั่น
ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง

ตรงหัวขวดจะแตกเลยครับ มาคว่ำเลยแตกเลยเฮ้ย
แล้ว ตู้ที่เก็บของพวกนี้แตกออกมาเลยครับ เออ เออ
ในตู้เนี่ยสมัยก่อนผมจะมีเหมือนเป็น อ่า เป็นชิ้น กะโหลก นะครับ ครับ
ระเบิดออกเลยครับกระจกตู้เลยแตกฮะ
ระเบิดหมายถึงว่ามัน มันแตกออกเลยครับ
เป็นสิ่งเสี่ยงเลยเหรอ ใช่ครับกระจกตู้ก็เลยแตก

ก็ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยครับโทรหา
ตอนนั้นก็ดึกแล้วแต่เราก็ไม่รู้ทำยังไง

คือตั้งแต่เราเก็บของมาเราไม่เคยเจออะไรที่แบบ
มันสะเทือนขนาดนี้เราก็เลย โทรหาครูครูเรานะครับ
ที่เรานับถือว่า พอดีผมเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยทำยังไงดี
ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาผ้าขาวอะ กองรวมกันไว้ก่อน
คือเอาของที่แบบมันตกระเนระนาดที่มันพังอยู่ตอนนี้ในห้อง
เอาเอามารวมกันไว้ก่อนใส่ผ้าขาวไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปจำเริญ อืม ครับ
เราก็ทั้งเสียดายทั้งทั้งตกใจอะ แต่ก็ ก็ต้องก็ต้องทำเพราะว่ามันมันเต็มห้องไปหมดนะครับ
เราก็เก็บเก็บเสร็จแล้วก็รวมใส่ผ้าขาว อะไรที่มันยังมันยังดีอยู่ อืม
เราก็เก็บไว้ที่เดิมอะไรที่แบบมันพอ ซ่อมแซม
หรือว่าเปลี่ยนภาชนะหรืออะไรได้เราก็เราก็เปลี่ยน อื
ก็นับนับดูแล้วเนี่ย เอ่อ เสียหายไปเกือบ ยี่สามสิบชิ้นน่ะสามสิบกว่าชิ้น ถ้าห้าสิบ
เหลือสิบห้า สามสิบห้าชิ้น เหรอ? สามสิบกว่าชิ้น
คือเป็นเหตุการณ์ที่
เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลยว่าแบบมันจะเกิดขึ้นบน บนโลกใบนี้ดีกว่าครับ
คือเราเราก็เรียนสายวิทย์มาเราก็ไม่เคยเจออะไรที่มันเป็นลักษณะนี้
เราก็เลยรีบ เก็บเคลียร์เสร็จปุ๊บ
แต่อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอะเขาจะมาดูให้ว่ามันเกิดอะไร ขึ้น อืม
แล้วก็ปิดหลังจากเก็บเสร็จรวมกันเสร็จแล้วก็ปิดห้องปิดไฟแล้วก็ ออกมาเลยครับ
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราก็รอแกว่าแบบเมื่อไหร่แกจะมาแล้วก็โทรหาแก
อาจารย์บอกเดี๋ยวจะถึงแล้วสักพักหนึ่งตอนนั้นก็ เริ่มเริ่มมืดแล้วครับ อืม
เราก็เลยรอแกจนแกมาถึงพอแกมาถึงบ้าน ปกติ คือด้วยความสนิทกันอยู่แล้ว
แกก็จะแบบเข้าบ้านเลยแล้วก็ ก็เรียกเรา วันนั้นแกจอดรถข้างหน้า ไม่เข้ารั้วด้วยครับ อืม อืม

แกบอกว่าเขาไม่ให้เข้ากูจะเข้าไปได้ยังไง
แกบอกงั้นวันนี้แค่นี้แกกลับก่อนแล้วไม่ไม่ กลับสรุปว่าวันนั้นแกกลับเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ก็ต้อง อา ครับ
บอกงั้นเดี๋ยวแกจดของไว้ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าให้ไปซื้อของพวกนี้เตรียมไว้
เดี๋ยวเราอาจจะต้องจัดไหว้ครูบาอาจารย์ชุดใหญ่กัน

เราก็จัดไหว้ครูเลยวันนั้นตอนเช้าเราก็รีบจัดของ
แล้วก็เตรียมพวกบายศรีพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ไหว้ ไหว้ตำราด้วยแล้วก็ไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหมดด้วย อืม

ก็ พอตกกลางคืนคืนนั้นพี่แจ๊ค กำลังนอนอยู่ ในห้องนะครับ ครับ
ได้ยินเสียงเพลงสาธุการ

เราก็พยายามฟังว่ามาจากไหนจาก

ปรากฏว่าเสียงดนตรีเนี่ย

ผมก็ฟังอยู่ว่าฟังอยู่นานคือปกติเราจะได้ยินเรื่องเล่าว่าแบบ
ได้ยินเสียงแว่วๆมาแค่ไม่กี่นาทีแล้วแล้ว เงียบใช่ไหม อืม อื
ผมนั่งฟังอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมง
เสียงมันวนไปวนมาบรรเลงอยู่อย่างเงี้ยครับใน ห้อง อืมอืม
เราก็ตอนแรกไม่กล้าเปิดไป

แต่พอเราเปิดห้องไปเนี่ยปรากฏว่าทุกอย่างก็อยู่ในสภาวะปกติ

แต่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับผมก็คือ ครับ

รับรู้แล้วว่าว่า มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งมา อืม
แล้วก็เก็บตำราเล่มนี้ไว้ที่ห้องนี้ตลอด

วันหนึ่ง มีพี่ท่านหนึ่งเนี่ย
เขาจะเอาของอาถรรพ์มาขายผม อืม
ก็เดินทางมาไกลเหมือนกันขับรถมา อืม

ปรากฏว่าของที่เขาวางไว้หน้าเบาะรถที่มากับเขาอะครับ

เขาจะเอาอะไรมาขายของอาถรรพ์อะ
เชือกผูกคอ ครับ

รับซื้อของอาถรรพ์ทุกชนิด

คนที่ผูกคอตายจะเอามาขายเรา
เขาเขารู้ว่าเราเราสามารถที่จะรักษาของเราเนี่ยไว้ได้ โดยที่ไม่มี ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร อ่า อ่า อ่า

เชือกที่เอาไว้หน้ารถ หาย หาย
คือเขาไว้ในเขาเหมือนไว้ในถุงใช่ไหมครับ
เหลือแต่ถุงปลาตัวเชือกไม่อยู่ เฮ้ย
ซึ่งมันก็มันก็เป็นเรื่องแปลก

ก็อะจาก หลังจากวันนั้นอะ
หลังจากที่ เราไหว้ครูเราได้ยินเสียงเพลงอะไรหมดแล้ว
ปรากฏว่า ผมก็เก็บตำราเล่มนี้ไม่ไม่เคยเปิดของมัน

จน เก็บไว้เกือบสามปี

เราก็เห็นว่าในหนังสือเนี่ยเขียนไว้ว่า
ตำราเล่มนี้ถ้าไม่ใช่ครูบาอาจารย์เดียวกัน
ไม่ใช่ลูกหลานไม่ใช่คนสืบทอดเนี่ย อืม

เหมือนกับเขาบอกมาก่อนหน้านี้แล้ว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

ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีครูสายที่เรานับถือด้วย

แสดงว่าในตำรานี้เนี่ยมีหลายครูบาอาจารย์
ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นครูบาอาจารย์ของเรา

ท่านก็เลยน่าจะมาอยู่กับเราได้ อ่า
คุณตะกำลังจะบอกว่า เหมือนกับ พอได้สิ่งสิ่งนี้มาที่บอกว่าเป็นตำราครูนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนท่านเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ อะไรที่เป็นของอาถรรพ์เนี่ยอยู่กันไม่ได้
คืออะไรที่เป็นของอาถรรพ์ที่ ที่เป็นสิ่งที่ดีคือเหมือนกับ ว่าเขาเป็นที่มีเขาเรียก เป็นทิฏฐิที่ดี อ่าอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ได้ อืม อ่า อ่า อ่าอ่า
แต่ถ้าเป็นพวกมิจฉาทิฐิที่ผูกอาฆาตพยาบาทแรงๆครับก็จะเหมือนมีเหตุที่ต้องให้อันตรธานหายไปหรือว่ามีเหตุเป็นไป
ครับ ทุกชิ้นอืมโอเคก็เหมือนกับว่าอ่าโอเคท่านมาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านแล้วเพราะฉะนั้นนั่นคือต้นเหตุที่ทำให้ของอาถรรพ์ที่คุณตาเก็บสะสมไว้ประมาณสักห้าสิบชิ้น
แตกสลายศูนย์หายไปพังไปสามสิบห้า เหลือสิบห้าก็เป็นของอาถรรพ์ในทางทางที่ดี ว่าอย่างนั้นเถอะ ถูกไหมครับครับ ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าผมจะสมควรถามได้หรือเปล่า ครับ เรียกว่ายังไงบูชา มาเท่าไหร่
ก็ตอนนั้นมันทั้งหมดรวมกับพวกที่เป็น ที่เป็นตำราเยอะๆด้วยก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน
ย้อนกลับไปนานหรือยัง ก็สี่ปีได้ ก็ถือว่าอ่าโอเคเข้าใจได้ว่าเออความ แต่ความแปลกของตำราเล่มนี้อีกอย่างก็คืออืม
พอหลังที่ผมได้เปิดอ่านใช่ไหมครับ
เราก็เลยอยากจะคุยกับลูกเขา เราก็ไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง
ไม่มีแล้ว บ้านหลังนั้นไม่อยู่แล้วครับ
กลาย เป็นที่เปล่าๆแล้วก็หญ้าขึ้นรกๆแล้วก็เป็นที่เช่าของของราชการไปแล้วไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยู่ในที่นี้หมายถึงว่ามันหายไปทั้งบ้านเลยเหรอ?
ใช่ครับเหลือแต่เหมือนเป็นเป็นหญ้าขึ้นรกๆอะครับ
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นซอยเข้าไปอยู่หลังวัดนะครับ
ที่เขาอยู่แถวนั้นที่อยู่ข้างนอกมา เขาบอกว่า มันถูกรื้อไปเกือบ เจ็ดแปดปีแล้วครับ
บ้านหลังนี้ถูกลื้อไปเกือบเจ็ดแปดปี

แต่คุณตะเพิ่งได้มาเมื่อประมาณสักสี่ปี

ก็ได้มาจากหลังจากที่เขารื้อบ้านไปแล้วดิ

เขาบอกเหมือนเหมือนเป็นคนสติไม่ดีเดินไปเดินมานี่แหละครับ
เออหลังจากที่เราพาไปโรงพยาบาล

เขาเป็นคนสติไม่ดีมาตั้งแต่ตั้งแต่พ่อเขาเสียแล้วเขาก็เดินอยู่อย่างนี้มานานแล้ว

ความเป็นจริงคือถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ถูกลื้อประมาณเจ็ดแปดปี

แล้วตอนนั้นที่คุณตาเข้าไปเข้าไปกี่ครั้ง

เจดีที่เคยเห็นก็ยังอยู่

ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาให้ผมอยู่ว่าไม่รู้ว่ามายังไง
ถ้าเราพูดอย่างนั้นเราพูดอย่างนั้นก็ได้ว่า หรือท่านพยายามหาใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะมารับ สิ่งนี้ ไปอยู่ด้วย
อย่างเช่นเป็นคนที่ดูแลได้คนที่คู่ควร
แล้วมันก็หวยมาออกที่คุณตะ
เพราะคุณตาชอบแนวนี้อยู่แล้ว
แล้วมันมีความแปลกอย่างคือ อืม
พี่แจ๊คจำมีดเล่มนั้นได้ไหมที่ผมบอกมันตกลงมา
ตอนแรกอะ ก็คิดว่าแบบ คือตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อออกมานะครับ ผมซื้อแต่ตำราออกมา
ปรากฏว่าตอนหลังผมไปเจอมีดเล่มนี้
เหมือนพอเราเห็นเขาลงขายปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเออมันเป็นเล่มเดียวกันกับที่ที่เราได้มา
ที่เราเห็นวันนั้น ครับ เราก็เลยขอซื้อเขา อืม เขาขายเราในราคาถูกมาก แต่ว่าเป็นมีดที่แบบด้ามไม่ใช่วัสดุทั่วไป อืม
ถามเขาว่าเขาได้มายังไงเขาบอกว่ามีคนมีเหมือนเนี่ยคนสติไม่ดีมาขายเขา
คุณต้ากับผมนี่มีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลยนะเดี๋ยวนะผมกำลังพูดถึงเรื่องของสิ่งที่พอได้สิ่งสิ่งนี้มาแล้วของอาถรรพ์ในบ้านเนี่ยมันค่อยๆเสียหายค่อยๆหายไป
ในตำราข่อยที่ว่านี้เนี่ย ข้างในส่วนมากอะครับ เขาบันทึกอะไรเอาไว้คุณตา
เอ่อจริงๆแล้วสมุดข่อยอะครับมันแบ่งออกแบ่งเอ่อเรียกได้ว่าเหมือนมันเป็นเหมือนสมุดที่เหมือนหนังสือเรียนดีกว่าครับของ คนรุ่นเก่าที่แบบ เวลาเรามีอะไรแล้วก็จดโน้ตไว้เราเรียนอะไรมาเราก็จดโน้ตไว้ อืมอืม อืม
แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะไม่เหมือนคนปัจจุบันตรงที่ว่าอย่างเราเนี่ยเราเรียนวิชาการเราเรียนวิชาต่างๆใช่ไหมครับ แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะเน้นหนึ่งสมัยก่อนเรื่องของแพทย์สำคัญ เพราะฉะนั้นวิชาแพทย์แผนโบราณวิชาหมอ จะอยู่ในตำราเหล่านี้ สอื ง โหราศาสตร์ คนสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อกับโหราศาอืม อืมอืม อ ม อืมสตร์คือผูกพันกับโหราศาสตร์อยู่กับ โหราศาสตร์เพราะฉะนั้น เขาก็จะบันทึกเรื่องของโหราศาสตร์ต่างๆไว้ในนี้ สาม ถ้าเป็น อืม อืม
แต่ความแปลก ของตำราโบราณเหล่านี้คือ เขาบันทึกแต่ไม่ได้บันทึกแค่ตัวหนังสือ อืม อืม อื
เขาใส่ จิตวิญญาณของเจ้าของเนี่ยลงไปด้วย
สมมุติว่า วิชาไหนที่เป็นวิชาต้องห้ามเป็นวิชาของตระกูลเนี่ย อ่า อื
เขาก็จะทั้งสาบแช่งทั้งเหมือนเอาดวงวิญญาณหรือพูดที่เป็นพูดของวิชาใส่เข้าไป
เพื่อให้แบบเขาเรียกว่าเป็นการเฝ้าดูแลตำราไม่ให้ไม่ให้สูญหายไม่ให้เสื่อมหายไป
สมมุติว่าคุณตะเปิดอ่านแล้วมันมีเรื่องของตำราแพทย์
หรือว่าตำราอะไรต่างในการช่วยเหลือคนได้
ในการเอาไปทำนู่นทำนี่ได้เราสามารถทำได้ไหมตามตำรา
ก็อย่างอย่างตอนนี้นะครับ ที่ที่ผมศึกษา
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวิชาเก่าๆของคนโบราณเนี่ยเอามา ทำได้ อืม
แต่เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์ด้วยว่า มันเอามาใช้แล้วเนี่ยมีผลดีผลเสียหรือเปล่า
หรือว่าคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหวงวิชา เขาจะ ซ่อนบางอย่างไว้ในตำราที่ไม่บอก อืม
แต่จะพูดปากเปล่าสืบกันไป อย่างนี้ก็มี
หรือถ้าในบ้านเขาเนี่ยมีตำราหลายเล่ม เขาก็จะซ่อนไว้ระหว่างเล่ม อืม
ต้องมีทั้งหมดถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร

คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม อยากเห็นน่ะ สามารถเปิดดูได้ไหม เอ่อ
ไม่จับก็ได้ แต่ ไม่ต้องกางดูข้างในก็ได้นะได้ครับ
อยากแค่เห็นรูปลักษณ์ว่าสมุดคอย

ผมคนหนึ่งไม่มีโอกาสค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่

ไม่ต้องให้เห็นข้างในก็ได้นะครับ

อันนี้น่าจะยุคประมาณสักรห้าหรือรหกนะครับ
เป็นร้อยปีป่ะ ครับ เป็นร้อยปีนะ
ผมว่าให้ให้คนรุ่นใหม่ๆได้เห็นกันครับว่าสมุดข่อยคืออะไร
โอ้โห นี่ครับ เก่าจริง เก่า วางก็ได้ครับผมไม่กล้าจับ พี่ไม่กล้าจับแม่ผมกลัวเสียหาย ครับ ครั
เก่าจริงคือข้างในเนี่ย บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ตามตามของเขาเรียกว่าตามตำราของครูท่านนั้นๆ
ใช่ครับก็ตำราเล่มหนึ่งอาจจะบันทึกหลายๆแขนงความรู้ไว้
อันนี้มีประมาณสักกี่ท่านครับอาจารย์ที่บันทึกเอาไว้
ก็เกือบสิบเกือบสิบท่านนะครับ ใช่ครับ เกือบสิบท่าน
คุณตาเปิดอ่านหมดยัง ยังครับ

ถ้าเราเผลอไปอ่านปุ๊บ
แล้วอ่านมาถึงไอ้ตัวบันทึกสุดท้าย

โทษนะฮะกูสงวนไว้ให้แก่ตระกูลของกูเท่านั้น

ก็เลยไม่กล้าที่จะอ่านทั้งหมด

ที่เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้
หรือว่าสามารถนำเอาไปให้คนที่มีความรู้ในด้านนี้

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผู้ฟังครับ

แล้วก็ดูแต่ตา

อันนี้หนึ่งคือมันเป็นของโบราณด้วย

คุณตะซึ่งเป็นเจ้าของ

ยังไม่กล้าที่จะเปิดอ่านแบบเต็ม

การเปิดอ่านแล้วถ้าเกิดว่ามันมีคำสาบแช่ง

ไม่รู้เหมือนกันว่าคำสาบแช่ง

หนึ่งในของสะสม

ซึ่งความชอบในการสะสม
แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน

รถเหล็กไอ้มดแดง

ก็จะนิยมสะสมของลักษณะแบบนี้

สมุดข่อยกับหุ่นกระบอกพี่ม่านแก้ว

ต้องมีการบอกกล่าวท่าน

ก็มีครับต้องอย่าง

หนึ่งก็คือต้องแจ้งพี่เขาก่อนว่า
เราจะพาพี่เขาเนี่ย มา

คือพูดทางสื่อทางจิต

บอกพี่เขาว่า เดี๋ยวเราจะพาพี่เนี่ยออกมานะ

ก็อยากให้พี่เป็นที่รู้จักของคนอื่น
พี่เป็นนางละครครับประมาณนี้ครับ โอเคนั่นคือในส่วน

ตัวพี่เขาเพื่อไม่ให้พี่เขาไปอยู่ตรงไหนครับ

ผูก ดวงจิตไว้กับ
ของบางอย่างอะไรเงี้ย ครับ หรอ

ของอาถรรพ์แล้วเนี่ยยังต้องมีความรู้
เรื่องของคาถาพอสมควรเหมือนกันนะถูกไหม

ไม่งั้นเราก็จะดูแลสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ครับ

เราอาศัยธรรมะของท่านว่า

ถ้าพี่อยู่ตรงไหนพี่ก็อยู่ของพี่ในตรงนั้น
อาศัยอย่างนั้นมากกว่า

นั้นในส่วนของพี่ม่านแก้ว อันเนี้ย ครับ
หนักกว่าสมุดข่อย

บอกท่านตั้งแต่ก่อนออกก่อนมา

แล้วตอนเราออกมาไม่มีปัญหาอะไร

ตั้งแต่วันที่ได้สมุดคอยมา

หรือว่าความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในบ้าน

มีบ้างที่เวลาเราสวดมนต์เนี่ยครับ
แล้วเวลาเรา เอ่อนั่งสมาธิอะไรเงี้ยครับ
ก็จะมีบางครั้งเนี่ย

ก็จะมีเหมือนคนมาแตะบามั่งลูบหัวบ้าง

เหมือน ท่านมา ให้พรใช่ ครับ เรื่อง ที่ดีอ่า โอเค
เค ฮ่า เอ้า
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับท่านไหนที่รับชมแล้วก็

แล้วก็วิจารณญาณของแต่ละท่านนะ

มีอีกหลายเรื่องนะที่คุณตะเนี่ยเขาจะเอามาค่อยๆทยอยเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
เกี่ยวกับซีรีส์ของอาถรรพ์ของเขา
วันนี้ขอบคุณคุณตะนะครับ ขอบพระคุณ ครับ วันนี้คงจะได้ อะไรหลายๆอย่างนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
กับเรื่องราวของของอาถรรพ์กับเรื่องราวของความเชื่อ
กับเรื่องราวของความของความของความเป็นศิลปะแบบโบราณอะไรแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปคุณตะจะเอาอะไรมาให้พวกเราได้ชมกันนั้น
ต้องรอติดตามกันให้ดีครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับ
ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้เหมือนเดิมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
อยากจะมาแชร์มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
อย่าลืมฝากเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
แล้ววันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับอย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องผีเรื่องหลอนที่สถานีผีดุของเรา
แล้ววันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับเจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณต้านะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ
รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิว
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ